ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับจากลูกที่เคยดูแลแม่ส่งเสียแม่
แบ่งเบาภาระแม่ในทุกเรื่อง
แต่วิกฤตจากโรคภัยไข้เจ็บ
กำลังจะทำให้ลูกกระตันอยู่คนนี้

เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมครับ
ชีวิตฉันทุกวันนี้ถึงจะมีโรคร้ายรุมเล้า
ทั้งโรคไทรอยด์ หมอนรองกระดูกทับเส้น

แต่ฉันจะไม่ย่อท้อต่อโรคร้าย
เพราะฉันมีภาระต้องหาเงิน
มาดูแลรักษาลูกชายคนเดียวของฉัน
ซึ่งเขากำลังจะตาบอด
โรค

แม่บอกว่าให้อยู่รอแม่ก่อน ทุกวันนี้แม่อยู่บ้านหลังนี้เพียงสองคน

ว่าโอ

ต่อมา
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองลูก

โรค

ยังไง ต้องกลืนน้ำ

ข้าวยังไง เอาเคี่ยว

คี้ยว เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวข้าวลูก

เข้าไป

ลูกฮะ เอาลุก
ลูก

แม่ ทำให้ทุกอย่าง มารู้ว่าแม่เป็นไทรอยด์มือสั่นทำงานหนักไม่ได้
เป็นกระดูกทับเส้นอีก ผมยิ่งเครียดไปใหญ่ครับ
ป่วยขนาดนี้แม่ก็ต้องหาเลี้ยงผมอีก
เหมือนกับว่าตัวเองยิ่งมาเป็นภาระให้แม่ ซ้ำเติมแม่อีก ไม่มีค่าอะไรอีกแล้วครับ
ผมก็คิดจะฆ่าตัวตายครับ
เขาแอบมาเอาน้ำยาล้างห้องน้ำ
แม่แอบเห็นเขาทำแบบนั้น
แม่ก็ไป โอบตัวเขาไปกอดลูก
ทุกวันนี้เราก็มีกินมีกันแค่สองคนนะลูก
ถ้าลูกจากแม่ไปแล้วแม่จะอยู่ยังไง

ไม่คิดว่าลูกจะมาเป็นภาระของแม่
ภูมิใจที่ลูกมาเป็นลูกของแม่
ทุกวันนี้แม่ก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนเนอะต้องดูแลลูก
อยู่กลับบ้านแม่ก็เลยทำน้ำพริกค่ะ
เวลาไปหาข่าบางครั้งก็ไปหาที่ป่าบางครั้งก็ไปหาตามบ้าน
ได้มาแม่ก็เอาขามาล้าง
ก่อนจะคั่วแม่ก็บอกโอว่าแม่จะเอาน้ำพริกขาไปคั่วก่อนมันนานกว่าจะเสร็จ
เวลาแม่บอกว่าแม่จะไปทำงานกันนะผมก็บอกว่าไปเถอะ
ถ้าโอทำแบบนี้ก็คือว่าโอเค
วันไหนถ้าแม่ได้รับออเดอร์ทำน้ำพริกเยอะ
แม่ก็ต้องไปตามจันหอมแล้วก็มีแอมก็ให้เขามาช่วย
เป็นหลานสะพ้ายของแม่นางค่ะเอ็มก็เข้ามาช่วยในเรื่องของตักน้ำพริก

ฉันเป็นลูกพี่ลูกน้องกับป้านางค่ะ
เวลาป้านางจะทำน้ำพริกข่าก็ไปเรียกให้มาช่วย

มีอะไรช่วยได้ฉันก็จะช่วยป้านางเต็มที่
จะช่วยกันไปอยู่อย่างนี้
อกจากจะทำมาช่วยทำน้ำพริกแล้วน้องแอมก็ยังจะช่วยอีก
คือเอาน้ำพริกที่ใส่กระปุกนั้น

เวลาเอาน้ำพริกของแม่นางไปช่วยขายเนี่ย
กำไรทั้งหมดแอมมาให้แม่นางหมดเลยค่ะ
เพราะว่าแม่นางมีภาระต้องใช้เงินเยอะเนอะ
แอมกับแม่นางมีความสัมพันธ์แบบ คือค่อนข้างสนิท

ตอนมาอยู่แรกเนี่ยพี่โอยังปกติค่ะ

ตอนที่พี่โอเขาปกติดีอยู่เนี่ย
ก็ทำน้ำพริกกับแม่นางสองคน
ทุกวันนี้แม่นางก็สุขภาพไม่ค่อยดีเลยค่ะ
เป็นไทรอยด์เป็นความดัน
อยากจะให้แม่นางรักษาสุขภาพมากกว่านี้

แม่ก็จะเอาโอไปรักษาตา
ให้น้องโอพอดีขึ้น

ที่มีกำลังใจสู้ชีวิตทุกวันนี้

ผมอยากให้แม่อยู่กับผมไปนาน
ผมจะอยู่เพื่อแม่
ผมจะต้องหายให้ได้

อยู่ดูแลแม่ต่อไปครับ
ขอต้อนรับครอบครัวของแม่นางจากจังหวัดพยาวครับ

เห็นบอกว่าเขาเป็นเสาหลักเป็นหัวเลี่ยวหัวแรงเลย

เขาได้เงินเดือนแค่เก้าพัน

คือว่าลูกก็เป็นเสาหลักให้แม่
มาเจอวิกฤตครับคุณผู้ชม
วิกฤตที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บโอป่วยเป็นอะไรครับแม่
อายุได้สี่ปีห้าปีค่ะ
เขาเป็นเป็นผื่นออกทั้งตัว
ไปตรวจหมอก็บอกว่าน้องเขาเป็นภูมิแพ้ตัวเอง

แทบจะหายใจแทบจะไม่ค่อยออกเลย
เห็นบอกว่ามีอาการถ่ายท้องด้วยอะไรด้วยป่ะ

เป็นมาตั้งแต่ประมาณสี่ขวบห้าขวบ
ถึงเก้าขวบเขาเป็น
ได้ยาจากคุณหมอมากินแล้วก็
แม่ก็บอกให้เขาดูแลตัวเอง
พยายามออกกำลังกายมั่ง

แล้วกลับมากำเริบอีกทีคืออายุเท่าไหร่ครับ

อาการเป็นยังไงครับแม่ตอนนั้นที่ว่าหนัก

นอนได้แต่ดิ้นแต่ตัว

แม่ต้องพยุงน้องตลอด

กินอะไรทำอะไรจำอะไรไม่ได้เลย
ตอนนั้นจำแม่เขาไม่ได้เลยเหรอครับ

แต่ผู้คนรอบข้างจำไม่ได้สักคนครับ
แล้วรักษาอยู่โรงพยาบาลนานกี่วันกี่เดือน

หลังจากที่ออกโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้านเนี่ย
ก็คือไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลย

แม่ดูแลกันยังไงครับในช่วงนั้น
แม่ก็เอาน้ำให้เขากิน
แม่ก็บอกว่าโอ้กินน้ำนะลูก
กินน้ำเหรอแม่กินยังไง

เขาถามแม่ขึ้นมาว่าทำยังไงกิน

แม่ก็บอกว่าให้เอาหลอดใส่ปากให้ลูก
กลืนไม่ได้แม่ก็บอกว่ากลืนสิลูก
ไม่รู้ถึงขั้นว่าจะกลืนน้ำอะ
แม่ก็บอกว่ากลืนให้มันดังอึ๊กเอาลูก
โอ้โหในใจของแม่ตอนนั้นจะเป็นยังไงเนอะ

ตอนนั้นที่โอพูดแบบนี้น้ำตาแม่ไหลหมดเลย
แต่แม่ไม่ให้มีเสียง
น้ำตาแม่ไหลจนดูลูกแทบไม่เห็นเลย

เป็นอยู่อย่างนี้นานแค่ไหนครับแม่

ในใจแม่ก็ต้องสวดมนต์ขึ้นมา

สวดมนต์อธิษฐานทุกวัน
แล้วผลสุดท้ายปฏิหารมันก็น่าจะมีจริง

แม่ไปแม่ก็บอกว่าอยู่นี่รอก่อนนะ

แต่เขาอยากลองพิสูจน์ตัวของเขาว่า
เขาจะทำอะไรได้กับตัวเขา
โอจะไปไหนวันนั้นจำได้ไหม

เพราะว่าผมอาบน้ำค่ำไม่ได้ครับ
ถ้าอาบน้ำค่ำมันหนาวมันเย็นผื่นขึ้น
ก็กะว่าจะลงเดินไปอาบน้ำเอง
แล้วพอดีคราวนี้ ประตูห้องน้ำมันเปิดไม่ได้มันพัง
ผมก็ล้มลงเลยครับ
วันนั้นเขาโวยวายเขาเรียกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย

เจ็บตรงหลังนิดหน่อยครับ
วันนั้นก็เลยแม่คุณแม่ก็เลยเทศนาสั่งสอนไปใช่ไหมโอนะ

เนื่องจากด้วยที่ว่าน้องก็มีอาการทางสมองนั่นก็คือความจำมันจะช้าลง
มันคิดได้ครับแต่มันจะพูดออกมาลำบากครับ
เหมือนอย่างที่พี่เอคุยกับแม่อยู่เนี่ยโอก็รู้หมดเลยทุกคำพูด
แต่เขาก็ตอบโต้เร็วไม่ได้นะครับ
แล้วพอเขาจะดีขึ้นมาใช่ป่ะแม่
เริ่มมีอาการทางทางตาขึ้นมาหรือยัง

แล้วแม่ไม่ได้พาน้องไปเช็คอาการกับคุณหมออีก

เขาบอกว่าเชื้อของเขาจะขึ้นที่สมองที่ตา

ถ้ารักษาไปที่ดีน้องเขาก็จะกลับมาเห็นอีก

แม่ก็ไม่รู้ว่าจะตอบหมอยังไง

ไปกอดเขาว่าโอ้ต้องสู้นะ
มีวันป่วยก็ต้องมีวันหาย
แม่แต่เห็นบอกว่าตอนนี้แม่ไปหาขา

ถ้าเกิดว่าแม่ไปได้เขาจะให้สัญญาณว่าไง

ไม่พูด มันพูดไม่ค่อยจะออกครับ แต่ถ้า

รู้สัญญาณมือกันเลยเขาก็จะส่งสัญญาณมือบอกอย่างนี้ตลอด แม่แล้วเวลาแม่ไปอย่างเงี้ยครับ ใช่

นั้นแม่ไม่อยู่ครับแล้วผมกินข้าวเสร็จ
สำลักผมก็เดินลงไปห้องน้ำ
ไปตักน้ำในกระมังในห้องน้ำกินครับ
แม่ก็หัวเราะชมว่าลูกเก่งมาก
ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วแม่ภูมิใจ อยู่
ช่วยเหลือตัวเองได้แม่ภูมิใจ
หนูเครียดไหมเวลาที่เป็นอย่างนี้เรา
เหมือนเราอยากจะพูดได้
แต่ว่าเรามันไม่ไปตามสิ่งที่เราคิดอย่างนี้หนูเครียดไหม

คิดว่าเราเป็นภาระเป็นตัวถ่วงให้กับแม่ครับ
มันเครียดจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ
เห็นบอกว่าเครียดจัดเนี่ยถึงกับทำร้ายตัวเองเหรอครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเอาแก้วมาเทน้ำยาล้างห้องน้ำ
ก็จะเอามาไว้กิน
แล้วอะไรที่ทำให้โอคิดว่าเฮ้ยเราคิดสั้นไม่ได้
ถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งผมจะกลับมามองเห็นเหมือนเดิม
เป็นเรี่ยวเป็นแรงให้แม่เหมือนเดิม

ผมก็เลยว่าต้องสู้ต่อไปต้องอยู่ให้ได้ครับ
แม่เห็นดูในเรื่องราวไปหาข่าหาอะไร
แล้วแม่ก็ป่วยมีโรคประจำตัวคือโรค

มันตั้งแต่เอวลงขา

ปวดจนสั่นหมดเลย
ไอ้ที่อาการสั่นก็คือเป็นไทรอยด์

เอาแล้วแม่ดูแลยังไงครับรักษากัน
แม่ก็ไปเอายาที่โรงพยาบาลมากินอยู่
แต่ช่วงที่เขาป่วย

บอกให้โอสู้แม่ก็ต้องสู้กันต่อแหละ

แม่มีอาชีพอะไรตอนปัจจุบันนี้อาชีพหลัก

มาดูป้านางหน่อยแม่นางหน่อย

แล้วพอออเดอร์น้ำพริกมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือทำได้นิดนึงก็ต้องวิ่งไปดูพี่โออะไรอย่างนี้
ซึ่งเรารู้สึกว่าต้องมีคนช่วย

ก็จะไปช่วยแม่นางทุกครั้ง
แล้วเวลาขายขายยังไงหนูไปขายที่ไหนกัน

คือเมื่อก่อนที่พี่โอเขามองเห็นเขาก็จะมีเพจน้ำพริกของเขา

ช่วงที่พี่โอป่วยหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองสาม

ก็คือดูแลเหมือนเหมือนญาติสนิทคนหนึ่งเลยค่ะ
ป้าหอม ป้าหอมสวัสดีก่อนอีกครั้งนะครับป้าหอมเห็นป้านางว่าเขาเหนื่อยมากไหมฮะ
เหนื่อยมากค่ะเอ็นดูสงสารเขาตัวของแกก็ไม่สบาย
มีป้านางเขาบอกมาช่วย
ก็มา อย่างที่บอกนะครับว่าเวลาที่เราไม่ทิ้งกันนะมันก็ได้กำลังใจเนาะ ก็มา
จับมือกันไปก่อนนะขอให้รวมพลังกันไว้อย่างนี้นะครับ
วันนี้จริงแล้วมารายการของเราเนี่ยเป้าหมายคืออะไรครับแม่นาง
อยากได้ทุนสักก้อนแม่จะเอาไปรักษาลูก ให้หาย

ก็ต้องรักษาที่เวลาหมอนัดไปตรวจดวงตาทางด้านสมองเขาเขาก็ไปเช็คอยู่
อยากให้น้องได้มีแสงสว่างกลับมานะครับอีกสักครั้งหนึ่งเขาก็จะได้ดูแลตัวเองได้ก่อน
แล้วมันก็ยังแบ่งเบาภาระกันไปได้ด้วยนะครับ
เอาล่ะขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
คุณผู้ชมครับขึ้นชื่อว่าแม่ไม่มีคำว่าเหนื่อยเมื่อทำเพื่อลูก
เพราะลูกคือยาชูกำลังให้แม่ได้มีแรงสู้ต่อไป
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่นางจากจังหวัดพยาว
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีสำคัญนะครับของครอบครัวแม่นางจากจังหวัดพยาวนะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เพราะฉะนั้นไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะครับ
เพราะว่าคำถามที่เราตั้งนั้นก็เป็นคำถามเกี่ยวกับครอบครัวเราทั้งนั้นเลยนะครับ
เป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งนั้นเลยเพียงแต่ว่าวางเรื่องให้ถูกเท่านั้นเอง
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่นางมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

สมาธิดีนะครับคำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้าแม่มั่นใจเรื่องไหนแม่เลือกเรื่องนั้นนะครับ
แล้วเก็บที่เหลือเอาไว้ให้สมาชิกในครอบครัวตอบ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองจังหวัดพยาว
เรื่องที่สามข่าวดัง
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าดาเอ็นโดฟิน

แม่มารู้ตัวว่าแม่ตำน้ำพริกอร่อยที่สุดตอนกี่ขวบ

คิดค้นคว้าเอาเองด้วยนะ
แล้วก็ออกมาเป็นน้ำพริกที่เราขายอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ที่น้ำพริกที่ทำมีอะไรบ้างครับแม่
มีตัวหลักก็น้ำพริกค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
แม่ครับนี่คือน้ำพริกลาบ

น้ำพริกลาบนะคุณผู้ชมนะผมอยู่ใกล้นี่นะกลิ่นแบบหอมมากเลยอะ
แม่ครับเดี๋ยวแม่ต้องกรอกน้ำพริกนะครับใส่ถุงนี่

ซีนเสร็จแล้วเนี่ยก็นำมาติดบนแผงแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์
นี่คือตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับแผงหนึ่งนะครับ
แผงเนี่ยจะมีด้วยกันสองแถวแถวละหกถุงนะครับสิบสองถุงต่อหนึ่งแผงนะฮะแม่
สติ๊กเกอร์เรียบร้อยนะครับนี่เรียกว่าเป็นหนึ่งแผง
แต่วันนี้เราจะให้ทำกี่แผงก็ว่ากันไปแต่ต้องการผู้ช่วยไหมครับ

แอมมี่เชิญมาเป็นผู้ช่วยครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือตักน้ำพริกลาบใส่ถุงนะครับแล้วติดที่แผงจำนวนสองแผงภายในเวลาสามนาที
แม่ขายน้ำพริกลาบมาสี่ปีแล้วค่ะทำได้ก็วันหนึ่งก็ทำได้ประมาณสิบแผงค่ะ
เจอโจทย์ข้อนี้แม่คิดว่าแม่ทำได้ค่ะสู้ๆนะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
แม่กับแอมทำดีมากโอ้เชียร์ได้นะลูก เอาแล้ว น้ำพริกลาบนะครับน้ำพริกลาบนะฮะป้านางนะครับตอนนี้นะฮะเอาแล้วเอาแล้ว เออเออ
เอาแล้ว
น่าจะครึ่งทางแล้วนะ
ครับผมว่านะตอนนี้นะ

ของลุง
เอาแล้วเช็บของเลยครับ

เร็ว

เลยเอาเย็บเลยเย็บเลยเร็วๆ

ห่อเท่านั้นนะครับ
สี่

คือแบบแคล่วคล่องว่องไวมากผมบอกเลยบอกว่านี่ มันอาจจะไม่
เรียบร้อยหน่อยนะแต่ครบตามจำนวนก็ถือว่าหยวนๆกันไปนะครับ
คุณผู้ชมครับนะฮะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ
แถวละหกเป็นสิบสองนะครับนี่ก็แถวละหกเป็นสิบสองนะครับ
ครบตามจำนวนที่เรากำหนดเอาไว้คิดว่าทำได้ไหม

อะขอให้พักหายใจหน่อยก็แล้วกัน
ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณครับ

ได้เลย
ยังไม่หมดหน้าที่นะครับแม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องโอแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโอขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดพยาวเรื่องข่าวดัง
เรื่องบ้านของเราเรื่องดาเอ็นโดฟิน

เรื่องบ้านของเราขอเชิญน้องโอมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตั้งแต่เล็กจนโตนะครับตู้เย็นนี้ก็คือจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ที่ตู้เย็นเนี่ยนะฮะมีสติ๊กเกอร์ติดเอาไว้ด้วยหลากหลายแบบเลย
สติ๊กเกอร์เนี่ยใครเป็นคนเอามาติดเอ่ย
ผมติดเองกับมือ เฮ้ย เฮ้ย เอา
สิเอาล่ะสิพอจะจำได้ไหมหนูว่ามีรูปอะไรบ้าง

จำแม่นด้วยสติ๊กเกอร์ที่หนูบอกนั่นก็คือหนึ่งในนั้นก็คือรูปชินจังกับรูปหัวใจ
เพราะฉะนั้นคำถามอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลที่ตู้เย็นหลังนี้แหละครับโอ
สมาธิดีนะค่อยคิดไปนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บนตู้เย็น มีสติ๊กเกอร์รูปชินจังทั้งหมดกี่แผ่น
ตัวเลือกที่หนึ่งห้าแผ่น
ตัวเลือกที่สองหกแผ่น

ตัวเลือกที่สี่แปดแผ่น
รูปนี้ผมติดตั้งแต่ตอนอายุ สามสี่ ขวบแล้วครับ
การ์ตูนชินจังกำลังดังครับ
ผมจำได้ว่ามันเคยมีอยู่เก้าดวง

ครับ แปดแผ่นครับ ตัว
ที่สี่แปดแผ่นครับ มั่นใจไหมครับโอ นี่นี่นี่ยิ้มด้วยแม่ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

ขอเชิญน้องแอมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบอะไรเป็นพิเศษในตัวพี่ดา
คือชอบค่ะเขามีบุคลิกที่น่ารักค่ะชอบ
หนูชอบเพลงอะไรเป็นที่สุดของพี่ดา

พอทราบประวัติของพี่ดาบ้างไหม

แอมสมาธิดีนะครับเพราะว่า
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ดาเอโดฟิน มีชื่อเล่นว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งลูกน้ำ
ตัวเลือกที่สองลูกว่า

ตัวเลือกที่สี่ลูกตาล
แอมติดตามพี่ดามาตั้งแต่แอมอายุสิบสามอะค่ะ
ติดตามได้ศึกษาประวัติของพี่ดาอยู่บ้างค่ะ
เจอโจทย์ข้อนี้ไปคิดว่า

ลูกตาล ตัวเลือกที่สี่ลูกตาลครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์

ให้โชคดีและเป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งสมาชิกในบ้าน
ต้องเลือกว่าจะให้ป้าหอมขึ้นมาตอบเรื่องอะไร

ขอเชิญป้าหอมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ

จริงแล้วมีภูซางป่าศักดิ์ทุ่งกล้วย

เพราะคำถามนี้ก็ต้องช่วยครอบครัวเรานะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอใดในตัวเลือก

ตัวเลือกที่สองปง
ตัวเลือกที่สามเชียงคำ
ตัวเลือกที่สี่ จุน

ป้าเคยไปเที่ยวก็อำเภอเชียงคำกับอำเภอจุน
ป้าก็เคยได้ศึกษาจังหวัดพยาวมาบ้าง
พอเจอโจทย์ข้อนี้ห้าสิบห้าสิบสู้ตายค่ะ
ตัวเลือกที่สี่จุน

สี่ข้อ

ตอนนี้เราต้องมาลุ้นกันต่อเลยครับว่า
ครอบครัวของแม่นางนะครับจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อและคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่

และภาษาก่อน

ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้น

นะคะเป็นไทรอยด์เป็นความดัน อยาก

สุขภาพมากกว่านี้

มีชื่อเล่นว่าอะไร
ตอบข้อสี่ค่ะ ลูกตาล
ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกถูกถูก
ถูกครับ
ตอบถูกไปแล้วนะครับหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
ดาเอ็นโดฟินนะครับชื่อจริงก็คือธนิดาธรรมวิมล
มีชื่อเล่นว่าลูกตานนะครับ
ครอบครัวของแม่นางจากพยาวนะครับ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
มาลุ้นกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่อง จังหวัดพยาวครับ
เวลาป้านางจะทำน้ำพริกค่ะ

มีอะไรช่วยได้ฉันก็จะช่วยป้านางเต็มที่

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
อำเภอใดในตัวเลือกมีจำนวนตำบลน้อยที่สุด

ซึ่งเป็นคำตอบที่

และเราไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันต่อนะฮะ
ถูกถูกถูกถูก

เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
จริงแล้วเนี่ยนะครับในตัวเลือกนั้นก็คือ
แม่ใจมีจำนวนตำบลน้อยที่สุดนะครับคือหกตำบลเท่านั้นเอง
ส่วนอำเภอปงมีเจ็ดตำบล
อำเภอเชียงคำมีสิบตำบล
และอำเภอจุนที่ป้าเลือกก็มีเจ็ดตำบลเหมือนกัน

พอมาล้มป่วยทำอะไรเองก็ไม่ได้
เรายังไงต้องรอแม่ทำให้ทุกอย่าง
มารู้ว่าแม่เป็นไทรอยด์มือสั่นทำงานหนักไม่ได้

ผมอยากให้แม่อยู่กับผมไปนาน
ผมจะอยู่เพื่อแม่ ผมจะต้องหายให้ได้
ต้องมีวันหนึ่งที่ผมกลับมามองเห็นเหมือนเดิม
แล้วก็ อยู่ดูแลแม่ต่อไปครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
บนตู้เย็นมีสติ๊กเกอร์
รูปชินจังทั้งหมดกี่แผ่น
ตอบตัวเลือกที่สี่ครับ แป

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

นะครับ ถูกถูกถูกถูกถูก

ตู้เย็นมีสติ๊กเกอร์รูปชินจังนะครับทั้งหมดแปดแผ่นด้วยกัน

แล้วดูสินี่เป็นการวางเรื่องนะคุณผู้ชมนะ
อย่างที่ผมบอกเอาไว้ครับว่าวางเรื่องเนี่ยว่าจะให้ใครขึ้นมาตอบเรื่องอะไร
ถ้าเรื่องนั้นเนี่ยเขาแม่นมาเหมือนอย่างน้องโอเนี่ย

ทำไปได้แล้วนะฮะตอนนี้นะครับอีกหนึ่งข้อนะฮะ
ครอบครัวของแม่นางจากพยาวนะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก อีกหนึ่งเรื่องที่เหลือ วันนี้

แต่ฉันจะไม่ย่อท้อต่อโรคร้าย
เพราะฉันมีภาระต้องหาเงินมาดูแลรักษาลูกชายคนเดียวของฉัน
ซึ่งเขากำลังจะตาบอด
ที่มีกำลังใจสู้ชีวิตทุกวันนี้แม่ก็คือลูกนั่นแหละ
ถ้าลูกเป็นอะไรไปแม่ก็อยู่ไม่ได้
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตักน้ำพริกลาบใส่ถุงแล้วติดบนแผงจำนวนสองแผงนะฮะ
ภายในเวลาสามนาที

แม่นางทำได้หรือไม่ได้ครับ

เพราะว่าเวลานะครับจริงสามนาทีมันเกินไปนะครับ
มันเกินเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ
นาทีแต่แม่กับน้องแอมนะครับใช้
นาทีห้าวินาที

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

ตอนนี้ครอบครัวนะครับมีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอก

ตอนนี้ให้แอมเลือกไว้ก่อนนะฮะว่าจะเลือกกุญแจดอกไหน

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ไม่ออกค่ะเออ
อกแล้วหนึ่งดอกไปเลยลูกมามาปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย

ลุ้นโบนัสหลังตู้หมายเลขสองนะครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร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

แม่นางแม่จะนำเงินไปต่อชีวิตอะไรก่อนดีครับอันดับแรก
อันดับแรกแม่จะอยากได้ เงินที่นี่ก็แม่ก็จะเอาไปรักษาชีวิตดวงตาของลูกค่ะ

แต่ว่าไอ้ค่าเดินทางค่าอะไรอะเนอะ
ก็เลยจะต้อง จำเป็นต้องใช้เงิน
ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคุณผู้ชมครับ
ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าหัวใจของคนเป็นแม่
ที่ยอมสู้อดทนถึงแม้ว่าจะเหนื่อย
แทบขาดใจเหนื่อยจนสายตัวแทบจะขาดนะครับ
เรามาช่วยเติมพลังใจให้กับแม่นางได้ต่อสู้เพื่อลูกชายคนนี้
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการของเรา
ขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้

วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิตรชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ จุดเปลี่ยนของแม่ก็คือน้องฝนป่วย เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ไวรัสขึ้นดากค่ะ เพิ่นก็บอก
แม่ว่าแม่ทำใจเด้อน้องมองบ่เห็นแล้ว แม่จะสู้กับไอ้ผลจนว่านาที
สุดท้าย จนฮอดมื้อนั้นน่ะ ทำลาบและส้มตำภายในเวลาสามนาที

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร